อยากจะให้เพิ่มอีก ยี่สิบหก ชนิดกีฬานะครับ
เพิ่มเติมเข้าไปเพราะว่าหลายชิ้นกีฬาที่เป็นกีฬาสากลนั้นถูกตัดทิ้งครับ
โดยพลตรีจารึกอารีรัชการันนะครับ
เลขาธิการแล้วก็คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับ
ครั้งที่สามสิบที่ฟิลิปปินส์จะเป็นเจ้าภาพ
ก็มีตัวแทนนะครับสิบชาติเข้าร่วม

ซึ่งประเด็นสำคัญก็คือการหารือเรื่องจำนวนชนิดกีฬา
เจ้าภาพบรรจุเข้าไปเพียงสามสิบชนิด
แล้วก็ขาดกีฬาสำคัญอีกหลายอย่าง

จะมีการเสนอให้บรรจุกีฬาเพิ่มอีก ยี่สิบหก ชนิดนะครับ
เช่นฟุตซอลรักบี้ฟุตบอลนะครับ
แล้วก็มีเทเบิลเทนนิสเทนนิสปัญจักศรีรัฐรวมถึงอีสปอร์ต

ซึ่งจะมีการสรุปจำนวนชนิดกีฬา
แล้วก็จำนวนเหรียญรางวัลอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ในการประชุมของคณะกรรมการซีเกม
วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับ